พาคุณผู้ชมไปที่กาญจนบุรีกันหน่อยนะคะหลายวัดถูกงัดตู้บริจาคค่ะ
ไปไล่ดูกล้องวงจรปิดแล้วคนก่อเหตุคนเดียวกันหมดเลย
หนุ่มอายุสิบแปดปีมาแล้วย่องมาแล้วนั่น ไม่มีใครเห็นเลยใช่ไหม
ไม่มีใครเห็นเลยแต่กล้องวงจรปิดเห็นค่ะย่องย่องมาปุ๊บนี่ยกเอา
มองซ้ายมองขวามีคนไหม เออ ระวังคนเห็นนะ
สุดท้ายได้ไปใช่ไหม ได้ค่ะคือเขาเอาไขควงงัดตู้
พอยกออกมาวางเสร็จปุ๊บเอาเงินเข้ากระเป๋าใส่เสื้อม้วนไป
แล้วก็เอาตู้ปิดประตูแล้วก็เอาไปวางไว้ที่เดิม โอ้โห
คนก็เลยไม่รู้ค่ะเพราะว่ามันก็อยู่ในซอกในหลืบเหมือนกันนะคะ
ถ้าไม่มานั่งเช็คทุกวันนี่เห็นไหม นี่ไม่รู้เหรอว่าเดี๋ยวนี้ทุกวัดเขาติดกล้องวงจรปิดกันหมดแล้วเนี่ย
น่าจะขาดสตินะคะ ถ้ามีสติสักนิดก็จะรู้นะคะ
นี่นี่มองใหญ่เลยกลัวคนจะมาเห็น เออแต่ว่ากล้องจับเต็มเต็มเลยเนี่ย
เมื่อกี้เอาเงินเข้ามวลเข้าเสื้อไปแล้วแล้วก็วางคืนที่เดิม
เพื่อตุงตุงนั่นคือเอาเงินไปหมดแล้ว เอาเงินไปหมดแล้วค่ะโอ้โห
สามวัดได้ไปอะเกือบหมื่นเลยนะคะ กะว่าสบายแล้วหรือยังไง
ใช่นี่ไงเห็นไหมธรรมเนียนเก็บไขควงอ่า
เอาเสื้อออกมาเอาเพราะเอาเงินใส่กระเป๋าเสื้อไปแล้วถอดเสื้อก่อน
เพราะว่าเดี๋ยวต้องทำลายหลักฐานนิดนึงแต่ยังยังคงย่อยุบอยู่นะ
เดี๋ยวมีคนเห็น นี่เขาจะเห็นภาพตัวเองไหมเนี่ย
เห็นแล้วล่ะค่ะต้องเห็นแล้วนะคะเพราะโดนจับเรียบร้อยแล้วค่ะ
นี่มันเกียรติประวัติของชีวิตส่วนส่วนตัวของเขาเลยนะภาพนี้
บาปกรรมเอาแล้วมันตามทันอะ กล้องมันเห็นเต็มเต็มเลยย่อไปเถอะ
การเกิดขึ้น สิบเก้า มิถุนายนค่ะ จับได้ไว้ตั้งแต่วินาทีย่องเข้ามา
ยันวินาทีย่องออกไปเลยนะคะ พระครูวิสารกาญจนกิจเจ้าอาวาสวัดตะคำเอน ครับ
แล้วก็รองเจ้าคณะอำเภอธามกาก็มอบหมายวัยยาวัจกรไปแจ้งความเลย
ที่สพท่าเรือตำรวจชุดสืบสวนลงพื้นที่เลยค่ะ
ตามตัวคนร้ายคนร้ายชื่อเกม พาไปหาเกมที่บ้านไม่ เจอเกม เกม นี่
เสื้อเบอร์สอง ตอนที่ย่องออกไปอะ อ่า ตัวนี้เลย
เกิดเหตุนี่แหละจำได้เลยเสื้อสีแดงเบอร์สองก็เก็บไว้เป็นหลักฐาน
ครับก็ตามหาอีกเกมอยู่ไหนเกมต้องอยู่แถวนี้แหละเออ
สุดท้ายไปเจอเกมจริงจริงค่ะ ถนนสายท่าเรือพระแท่นค่ะ เจอไหม
เกมอยู่ที่นั่นก็จับเกมเลย เกมก็เกมแล้วค่ะตอนนี้ เกมมาสิทีนี้
เกมสารภาพแต่โดยดีว่างัดจริงครับงัดในอุโบสถวัดตะคร้ำเอง
สามครั้งแล้วครับสิบเก้ายี่สิบสองยี่สิบสี่
ได้เงินไปเนี่ยเก้าพันเจ็ดร้อยบาท เกม งัดตู้วัด
เอาเงินไปทำอะไรอืมซื้อยาเสพติดมาเสพนั่นไง
แล้วก็เล่นเกมออนไลน์จนหมด นี่ไงเกม นี่ไง
สุดท้ายแล้วตำรวจยึดเงินสดได้นะคะ ห้าพันสองร้อยแปดสิบ บาท
ไขควงแล้วก็เสื้อผ้าที่ใช้ก่อเหตุทำนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แล้วก็ชี้จุดด้วยครับจังหวะที่ปีนเข้าไปที่ซอกเหล็กดัดข้างกำแพงโบสถ์อะ
แล้วก็อุปกรณ์ที่เตรียมมางัดตู้บริจาคค่ะ
หลังจากที่ทำแผนเสร็จแล้วเกมยังต้องไปอีกที่หนึ่งนะ
เกมต้องไปกราบขอขมาท่านเจ้าอาวาสด้วย ไปดูบรรยากาศกันค่ะนี่
ของวัดมันบาปเกิดขึ้นกับตัว ไม่ต้องมีคนอื่นทำ
ทำตัวเองไม่ไม่ไม่เจริญหรอกเนี่ย รักของวัด
โยมก็อธิษฐานทำบุญไว้ แล้วก็มาลักขโมยเนี่ย
ทำยังไงก็ไม่เจริญคน ไม่ควรทำไม่ควรทำ
เออไม่ควรทำ อ่านี่นะเจ้าอาวาสก็ให้โอวาทไปด้วยเนาะ
ทำยังไงก็ไม่เจริญนะอย่าไปทำลักขโมยของเนี่ย
เขาบอกก่อเหตุมาสามครั้งใช่ไหมคะครั้งล่าสุดคือยี่สิบสี่มิถุนายน
อันนี้ไปขโมยไม่ใช่เงินบริจาควัดนะคะ เงินทำบุญลงศพค่ะ อืม
ตายแล้ว เออในโรงศพที่วัดเขาตั้งเอาไว้ให้ชาวบ้านทำบุญอะ
เกมเกมก็ไปเอามา คือพระลูกวัดเห็นว่า เงินในโรงศพมันหายไป
ครับมีไหมมีภาพลงศพให้ดูไหมคะเขาบอกเงินในโรงศพมันหายไป
ก็เลยไปตรวจสอบกันดู สุดท้ายแล้วอะก็เห็นวงจรปิดว่าเกมเป็นคนไปเอามา
พาเกมไปตรวจปัสสาวะสุดท้ายแล้วค่ะ ปัสสาวะก็เป็นสีม่วงตามที่เกมให้ข่าวไว้นะคะ
นี่ไขควงที่ใช้ก่อเหตุนะคะเกมเคยถูกจับคดีรักทรัพย์เมื่อไม่กี่เดือนมาแล้วด้วย
ครับ เกมเพิ่งจะเกมมาเกมเกมอีกแล้วนะคะอะก็ต้องให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีกันต่อไปค่ะ
ก็ขยายผลไปถึงไอ้แก๊งค้ายาเสพติดที่ในเกมเขาจะเอาเงินไปซื้อด้วยแล้วกัน ใช่ค่ะ
ไม่งั้นก็ไม่จบไม่สิ้นหรอกใช่ ไหมก็วนเวียนอยู่อย่างเงี้ย ท่านผู้ชมครับ อืม ค่ะ